ที่ถูกร้องว่าให้มีการตรวจสอบว่า
คุณพิธาจะเข้าข่ายความผิดมาตรา๑๕๑หรือเปล่า

แต่ยังสมัครรับเลือกตั้งอยู่
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวมาจาก

บอกว่า ชุดไต่สวนเนี่ยเตรียมจะตีตกนะ
กรณีคำร้องนี้เพราะไม่พบว่าตอนที่คุณพิธาสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย ค่ะ
อย่างที่บอกเป็นรายงานข่าวจากคณะกรรมการการเลือกตั้งว่า
วันนี้ครับสิบห้าสิงหาคม
นายอิทธิพรบุญประคองบุญประคองประธานกกต.
จะประชุมคณะกรรมการเรื่องร้องเรียนการเลือกตั้งสสในช่วงที่ผ่านมา
โดยสำนวนการสอบสวนนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ที่โดนร้องว่าผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก็คือ
รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิรับเลือกตั้ง
คณะกรรมการไต่สวนดำเนินการ

โดยเสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้องก็คือตีตกนั่นแหละ
ด้วยเหตุผลว่าการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
เป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจน
แต่ตอนเปิดรับเลือกตั้งสส สี่ถึงเจ็ด เมษายน
หรือมีรายได้จากการทำสื่อแต่อย่างใด
แต่คุณผู้ชมมันยังไม่ได้จบแค่นี้
ผลการไต่สวนยังไม่เสร็จสิ้นครับ
เดี๋ยวต้องลุ้นคณะอนุกรรมการวินิจฉัยคำร้อง

หากเห็นว่ามีประเด็นที่ยังไม่ชัดเจน

แล้วก็อาจจะเรียกคุณพิธามาชี้แจง
และต้องรอดูคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
กรณีที่กรกตยื่นให้วินิจฉัย
สถานภาพการเป็นสอสอของคุณพิธา
ก่อนจะสรุปสำนวนและความเห็นเสนอกรกตชุดใหญ่
เพื่อพิจารณาต่อไปครับคุณผู้ชม